เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวของหลักเกณฑ์การพิจารณาตัดสิน
ภาพยนตร์ที่จะมีชื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโฉมหน้าภาพยนตร์ทั้ง ห้า เรื่อง
ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสูงที่สุด
และได้ผ่านสายตาของอนุกรรมการคัดเลือกชุดพิเศษทั้งห้าสายมาแล้วด้วย
มีเรื่องอะไรบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา มีภาพยนตร์ไทยเข้าฉายทั้งหมด หกสิบสาม เรื่อง
มีทั้งที่เป็นภาพยนตร์ในกระแสและนอกกระแส
ซึ่งล้วนผ่านสายตาและการพิจารณาของอนุกรรมการคัดเลือกชุดพิเศษ
และกรรมการในแต่ละสายรวม สี่สิบสี่ ท่าน
และจากการพิจารณาคัดเลือกภาพยนตร์ที่จะเข้าสู่รอบสุดท้าย
ในฐานะผู้เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า
ปรากฏว่ามีภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงสูงสุด ห้า อันดับแรกดังนี้
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ผลงานการกำกับของเต๋อนวพลธรรมรงรัตนฤทธิ์
ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสูงสุดถึง สิบสี่ สาขา
รวมถึงสาขารางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ผู้กำกับยอดเยี่ยม ผู้แสดงนำชายและหญิงยอดเยี่ยม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ รับเสียงชื่นชมอย่างมากในหลากหลายแง่มุมหมอนอน สามทุ่มเหรอ ครับผม
ที่ ถือเป็น ลายเซ็นของเต๋อนวพลได้อย่างลงตัว อยากเจอ
โรงเรียนไหน ๆ ก็มีคนชื่อเมย์

หรือเมทอม

โดยเป็นภาพยนตร์ไทยแนวโรแมนติกคอมเมดี้กึ่งแอนิเมชัน
ตีแผ่ชีวิตวัยเรียนแบบเจ็บฮา
ฝีมือการกำกับของหมูชัยนพบุญประกอบ
ที่เคยสร้างชื่อมาแล้วจากหนังเรื่องซักซีดหวยขั้นเทพ
ซึ่งครั้งนี้ก็สามารถพาเมไหนเข้าชิงสุพรรณหงษ์ถึง สิบสาม สาขา
คือมานั่งพวกนี้เขาเปลี่ยนมานานยังอะคะ

หนังรักสุดอบอุ่นโดยคงเดชจาตุรันรัศมี
ที่ถูกคัดเลือกให้เข้าประกวดสายคอมเพติชัน

ในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียวครั้งที่ ยี่สิบแปด
รวมถึงได้รับเลือกให้ใช้เปิดงานเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ สิบสาม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง สิบเอ็ด สาขา

เท่ากับอนทการของอนุชาบุญวัฒนะ
หนังเพศที่ สาม ขวัญใจนักวิจารณ์
ที่เคยไปพังงาดในเทศกาลหนังเบอร์ลินครั้งที่ หกสิบห้า มาแล้ว
ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ต่างก็มีลุ้นรางวัลใหญ่
อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะ

และที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงตามติดมาที่ แปด สาขา
ผลงานสร้างชื่อของผู้กำกับลูกครึ่งเกาหลีอเมริกัน จอร์จคิม
สะท้อนสังคมไทยได้อย่างเจ็บแสบ
ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำความรุนแรงต่าง

ชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ผ่านมา
สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมค่ะ